การชายวัยหกสิบปีเขากระโดดขึ้นรถไฟแต่พอรู้ว่าขึ้นผิดขบวนก็พยายามจะ
กระโดดลง และมัน เสี่ยงมากโชคดีมีคนเข้าไปช่วยเอาไว้ อุ้ยน่ากลัว นะ

เดี๋ยวดูจังหวะที่จะเห็นภาพว่าจะมีชายคนหนึ่งเขากระโดดลง อันนี้คือกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่สถานีรถไฟสุราธานีเนี่ยครับเนี่ยฮะ และรถเนี่ย โอ้ยเนี่ยค่ะ
เกือบจะเข้าไปใต้รถไฟแล้วนะครับ คือด้วยความที่มันเป็นจังหวะรถไฟ
กำลังออกตัวแล้ว อะค่ะรถไฟ เคลื่อนอยู่แล้วเขา ลงมา คงจะเสียหลัก ถูกต้องนะ ฮะ
ใช่ครับนะฮะอยู่ที่สถานีรถไฟสุมราชธานีตำบลท่าข้าม
อำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานีนะก็บันทึกภาพ
ขณะที่ชายคนนี้กระโดดลงมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
รถไฟเขาเคลื่อนออกพอดีก็เสียจังหวะนิดหน่อยนะครับ
อยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่รถไฟเคลื่อนออกมาไม่กี่วินาทีจู่
ชายคนนี้กระโดดลงจากรถแล้วก็เสียหลักล้มจะเซเข้าไปใต้ขบวน
แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดึงตัวออกมาได้ทันไม่ให้ศีรษะเนี่ยยื่นเข้าไปใต้
รางรถไฟก่อนที่ชายคนนี้จะลุกขึ้นแล้วก็ไปนั่งตรงเก้าอี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาครับ
นายประสิทธาวรเป็นผู้ช่วยนายสถานีรถไฟสุมราชธานีบอกว่า
ชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ
แต่เขาบอกว่าขึ้นรถไฟผิดขบวนพอรู้ก็เลยรีบกระโดดลงจากรถ
แต่ว่าโชคดีดึงออกมาจากใต้รถได้ทันไม่งั้นก็คงจะบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรไปนะครับ
นะแล้วก็ย้ำเตือนทุกครั้งแหละถ้ารถไฟยังไม่หยุดหรือรถไฟเคลื่อนแล้วอย่ากระโดดลงจากรถ
เพราะว่าอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้
หากขึ้นผิดขบวนก็ประสานเจ้าหน้าที่
ไปรอที่สถานีอื่นดีกว่าจะปลอดภัย
หรือบอกให้กับเจ้าหน้าที่
หยุดรถให้ดีกว่าอันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ

ชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการของรถไฟนะครับ